นาเมนต์ที่เราก็ใช้ในการเตรียมทีม
เด็กยูสิบเอ็ดเนี่ยก็จะเป็นกำลังสำคัญ

สุดท้ายทีมไทยครับได้ประตูชัยจากทางเศรษฐวุฒิวงศา
นาทีสี่สิบสามครับชนะเวียดนามหนึ่งศูนย์นัดต่อไปครับ
ไทยจะพบกับพม่านะครับวันพรุ่งนี้เวลาสี่โมงเย็น

เวลาสองทุ่มที่ไอโมบายสเตดียมจังหวัดบุรีรำ
ชนะก็จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับในวันศุกร์ที่ สิบห้า ธันวาคมนี้นะครับ